สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว
วันนี้เจอกันสามคนเลยนะฮะผมชนะคุณชิสาและคุณจูด้งนะครับ

คิดถึงจังเลย เฮ้ย

เธอไปเล่นเป็นอะไรคุณทำอะไรเล่นทำอะไรฮะ ขอลายเซ็นก่อน

แล้วก็เกมรับจำนำ

ผมตอบตรงนี้เลยหูถามเยอะมากจริงแล้วผมเกิดที่โรงพยาบาลครับ
ครับรายการที่จะคุยกันแบบสดเพื่อเปิดปาก
เปิดความจริงกับการเจาะลึกทุกเรื่อง
แล้วก็จะมีการเชิญคนในข่าวมาเปิดปากเพื่อแลกเปลี่ยน
ถกเถียงและเล่าความจริงให้กับคุณผู้ชมได้ฟัง
กันแบบสดจุใจอย่างแน่นอน

วันนี้เจอกันแน่นอนนะคะ
กับพี่อุ๋ยภาคภูมิพันธ์สถิตย์คนข่าวตัวจริงของไทยรัฐทีวีค่ะ

พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ใช่ครับอย่าลืมติดตามชมกันได้นะครับ

ตอนแรกก็วันจันทร์ที่ ห้า กันยายนนี้นะครับ

คุณผู้ชมฮะมาติดตามอัปเดตข่าวสารกันหน่อย
มันมีเรื่องที่น่าระทึกใจเกิดขึ้นที่พัทยา
เป็นเหตุระเบิดเขาว่ากันว่าเป็นเหตุจากแก๊สระเบิด
ดังโคมสนั่นหวั่นไหวแล้วมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนด้วยครับ
โหโครมใหญ่ตูมสนั่น

เนี่ยฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ได้
นี่คือภาพจากภายในตัวอาคารนะครับ
ขณะที่เกิดเหตุระเบิดในช่วงเวลาสักตีห้าสิบห้านาที
ของวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา

คือภายในอาคารเนี่ยนะฮะตรงนี้เป็นอาคารพาณิชย์สูงสองชั้น
แล้วเขาสร้างเรียงรายติดกันประมาณสักสิบคูหา
อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
หลังจากเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบ
ซึ่งตรงนี้มันเป็นร้านอาหารครับคุณชิสาคุณจูด้ง ครับ
เป็นร้านข้าวมันไก่และข้าวหมูแดงชื่อร้านจ๊ะจ๋า ค่ะ
ดูภาพความเสียหายไปนะโอ้โหข้างล่างเนี่ยพังยับเลยครับ
บริเวณตรงนี้เนี่ยก็พบกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ชื่อว่านายคิดอายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวลาวฮะเป็นพนักงานของทางร้านนั่นแหละค่ะ
โอ้โหคุณดูฮะถูกแรงระเบิดนะครับอัดเต็มเหนียว
ร่างเนี่ยกระเด็นออกมานอกตัวร้านแล้วที่สำคัญเขามีบาดแผลถูกไฟไหม้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลรามาธิบดีกรุงเทพนี่แหละแล้วต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
และต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเลยนะ นอกจากนี้นะคะยังพบว่าในรัศมีร้อยเมตร
ก็มีอาคารที่ได้รับความเสียหายยี่สิบหลังหนึ่งในอาคารที่ได้รับผลกระทบค่ะ
กระจกอาคารผู้ป่วยชั้นสองแตกร้าวหลายสิบบานเลยค่ะ ซึ่งนายไพศาลพงถาวรพินโยอายุห้าสิบหกปี อืม
เจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกเปิดร้านอาหารมากว่าสี่สิบปีนะครับแต่ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเขาก็นอนอยู่บ้านพักอีกหลังนึงซึ่งที่ร้านจะมีลูกจ้างพักอยู่สองคน
เขาบอกลูกจ้างเนี่ยได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นเลยนะคะ แล้วก็รีบวิ่งออกมาดู ครับ
พบว่าสภาพร้านเนี่ยพังพินาศเลยค่ะเห็นลูกจ้าง
นอนสลบอยู่ข้างตึกด้วยก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
ยอมรับว่าตอนนี้ช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะถามถึงสาเหตุหน่อย
มันเป็นเพราะอะไรอะเขาบอกยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่แน่ใจ
แต่จะเป็นเรื่องของแก๊สหุงต้มหรือเปล่านะคะก็ยืนยันว่า
ได้ตรวจสอบความพร้อมของการใช้งานมาโดยตลอดอยู่นะ โอ้แต่มันระเบิดดังตู้มอย่างเงี้ย
ก็น่าจะเป็นเพราะวัตถุอะไรบางอย่างอ่าคุณดูนะเนี่ยพวกคู่หาข้างข้างเนี่ย
ได้รับความเสียหายเพียบเลยนะครับ อะทางด้านนายประเมศงามพิเชษนะครับ ค่ะ
นายกเมืองพัทยาเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่มาดูด้วยนะแล้วก็ได้บอกกับนักข่าวว่าเบื้องต้นเนี่ย
สั่งให้ระงับระงับในการใช้อาคารตรงนี้เป็นการชั่วคราวพร้อมทั้งเยียวยาดูแลผู้บาดเจ็บ
ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้ที่ได้รับผลกระทบมาร้องเรียนแล้วกว่า ยี่สิบ รายอย่างที่ผมบอก
ตรงนี้มันมีหลายร้านครับ มีร้านที่เสียหายเยอะแล้วก็เสียหายน้อยตามลำดับไป ค่ะ
แต่หลักที่ชัดเลยนะแถวนั้นเนี่ยกระจกแตก แรงระเบิดแรงอัด อืม ค่ะ
โหเรียกได้ว่ากระจกแตกเป็นแถวแถวแถวเลยครับครับสาเหตุนะฮะ
ตอนนี้ทางตำรวจเขาสันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่าน่าจะเกิดจากการรั่วไหลของถังแก๊สหุงต้ม
ในปริมาณที่มากคุณดูภาพนะ มันต้องมากแค่ไหนถึงทำให้เกิดความเสียหายได้ขนาดนี้

พูดตรงนะคล้ายระเบิดเลยนะ
จริงค่ะเพราะว่าเนี่ยความเสียหายมันวงกว้างมาก
แล้วก็เดี๋ยวจะแถลงถึงสาเหตุต่อไปอีกครั้งหนึ่งครับ

คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันบ้าง

ทำเอาบ้านเนี่ยเกือบถล่มเลยครับ

นี่กำแพงบ้านสามชั้นนะยังจะขับทะลุไปด้านในได้อีกเหรอ?
มันมีกำแพงชั้นนอกมีเสาแล้วก็แบบมีกำแพงชั้นในที่เป็นสีฟ้าตัวนี้

ก็คือแบบว่าป้าเรานั่งอยู่ตรงนี้
แบบชนมาโดนตรงที่ป๊าเรานั่งอยู่เลย

กไม่อยู่อะกูดูนะคือเล่านิดหนึ่งครับคือโชคดีนะเหตุการณ์นี้เนี่ย
คนในบ้านของหญิงสาวท่านนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
แต่คนขับนี่แหละฮะโอ้โหที่พุ่งชนกำแพงไปสามชั้นเนี่ย
อาการยังสาหัสนะครับตอนนี้เนี่ยนอนโรงพยาบาลอยู่นะฮะ
แล้วก็เหตุนี้คุณผู้ชมครับเกิดเมื่อช่วงกลางคืนของวันอาทิตย์
ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาครับบริเวณสามแยก
บนถนนสุรินพักดีในอำเภอเมืองสุรินครับ
คือหญิงสาวท่านนี้นะฮะเขาบอกว่ารถกระบะเนี่ย
อีกทีหนึ่งก่อน ใช่นี่ชนปุ๊บ คันนี้
เสร็จแล้วยังไงต่อแล้วก็เหมือนจะทรงตัว
ไม่อยู่หรือยังไงนี่ฮะพุ่งเข้ามาชนกำแพงบ้านไปสามชั้นนะฮะ
โอ้โหซึ่งแต่ว่าโครงสร้างส่วนใหญ่เห็นเขาบอกว่าเป็นไม้ผสมเหล็กนะ
นะฮะซึ่งโชคดีนะที่ คุณพ่อเขาไม่เป็นไรเขาบอกว่าคุณพ่อเขาว่านั่งอยู่ตรงนั้นด้วย
แต่ว่าโหเดชบุญรอดมาได้นะฮะ อ่าเนี่ยคลิปนี้เท่าที่เห็นนะครับคือคนที่เขาถ่ายคลิปผู้เสียหาย
เขาชี้ให้ดูว่าเหตุการณ์มันเกิดยังไง นิ้วที่ชี้น่ะคือจุดที่รถกระบะนั้นมันมา ใช่
มาแล้วไปชนกับรถบีเอ็มที่มันอยู่ทางฝั่งขวาตรงนี้
อ่าชนตรงนี้คือเหมือนบีเอ็มนะออกมาจากโค้งแล้วพอมาชนตรงนี้ตามนิ้วเขาเลยนะ
แล้วเขาจะชี้ให้ดูว่ามันถลายมาเหมือนมันมาแหกโค้งเข้าบ้านเขาตรงนี้ตูม
ตรงนี้ที่เขาเรียกทางสามแพร่งไหม นั่นไงครับชาวเน็ตเขามาคอมเมนต์กันเยอะเลยครับคุณชิสา
เรื่องนี้ว่ามันเกี่ยวไหมกับทางสามแพ่งแต่เท่าที่ผมดูนะ ไม่เกี่ยวหรอกครับ
อุบัติเหตุอะเนอะ อุบัติเหตุครับมันก็เป็นไปได้เหมือนกัน
แต่คำถามคือถ้าชนได้แรงขนาดนี้คำถามคือพี่ขับมาเร็วขนาดไหน
พุ่งมายังไง ใช่ไหมถ้าหากว่าแห่โค้งมาจากตรงนู้นนู่น
ถนนที่อยู่ไกลไกลจากฝั่งนู้นอะแล้วมาทิ่มเข้าขนาดนี้เนี่ย อืม
ต้องขับเร็วขนาดไหนอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะฝากเตือนนะ
ผมว่าเป็นเรื่องความเร็วที่ส่วนหนึ่งนะยังไงซะถ้าหากว่าเจอกับทางแยกทางเลี้ยวอะไรยังไง
ชะลอหน่อยเถอะ เนาะไม่งั้นถ้ามันเอาไม่อยู่อะบ้านเรือนชาวบ้านเขาเสียหาย จริงค่ะ
อย่างที่ผู้เสียหายเขาบอกบ้านเขากำแพงตั้งสามชั้น
คุณทะลุเข้าไปได้ยังไงฮะ ค่ะดังนั้นก็อาจจะต้องป้องกันหลายหลายทางอย่าง
โดยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะมีการทำแบรีเออร์ทำเสาทำเครื่องกั้นอะไรเอาไว้หรือสัญญาณเตือนเนอะ
อันนี้คือป้องกันไม่ให้เกิดเหตุต่อไป อีกเรื่องหนึ่งค่ะยังเกิดเหตุอยู่ในบ้านนะคะ
คือหลายบ้านเนาะบางทีนอนฟูกอะค่ะ
นอนเสร็จแล้วเราก็ยกฟูกขึ้นพิงกำแพงเอาไว้

บ้านนี้ก็เหมือนกันแต่ปรากฏว่าฟูกที่นอนเนี่ยมันทับเด็กอายุขวบนึง
พอพี่เขาไปเห็นก็โดนทับซ้ำอีกค่ะ
โอ้โหฟูกที่นอนนี้หนักมากนะคะ ไม่ใช่เบาๆนะ

คือจะเปลี่ยนผ้าปูแล้วยกฟู้ขึ้นยังไม่ไหวเลยค่ะ
ภาษาอะไรกับเด็กไม่รู้กี่ขวบเนี่ยเด็กคนเล็กน่ะเครื่องน้ำเงินขวบนึง
ส่วนพี่สาวเนี่ยก็แปดขวบเท่านั้นเองครับ
อยู่กันสองคนพี่น้องแบบเนี้ยค่ะ อืม
แล้วภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้
เด็กตัวเล็กกระดูกอ่อนจะเป็นยังไง
โอ้โห น้องร้องไห้จ้าเลยนะคะ คนที่เห็นพ่อแม่ผู้ปกครอง

พี่สาวพอเห็นแบบนี้ก็รีบมาช่วยน้องแล้วก็ใช้พลังที่ตัวเองมีทั้งหมดพยายามดันพยายามดัน

ที่นอนมันหนักมากจริงนะคะ
แต่ท้ายที่สุดค่ะความพยายามของพี่ก็สามารถดึงตัวน้องออกมาจากใต้ที่นอนได้คุณชนะ
หลังเกิดเหตุนะฮะผู้ปกครองของน้องทั้งสองเนี่ย
เขานำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนภัยพ่อแม่ผู้ปกครองนะฮะ
ให้ระมัดระวังเรื่องแบบนี้วันหนึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นเพราะเราเนี่ยก็ไม่รู้หรอก
แล้วก็พิงเอาไว้กับ กำแพงอย่างเงี้ยกับไอ้ ฟูกที่นอนเนี่ย ค่ะ อืม

เนี่ยฮะใครจะไปรู้วันหนึ่งมันล่วงลงมาแบบนี้

จริงฮะแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะ

โอ้โหสุดท้ายยังโชคดีนะครับ
เพราะดีฮะที่น้องคนนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมาย
ไปลองฟังเสียงคุณพ่อของเด็กพูดถึงเหตุการณ์นี้หน่อยครับ
แล้วตอนนี้น้องยังเกิดอาการกลัวไหมครับตัวเล็ก
ไม่ครับก็ให้แม่เขาคอยปลอบคอยปลอบครับแล้วก็ดูอาการนะครับว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไร
ก็ไม่เป็นอะไรนะครับก็ปกติดีก็อยากฝากเตือนครับว่าอย่าปล่อยเอาไว้ให้ไกลหูไกลตาครับ
เพราะว่าถ้าช่วยออกมาไม่ทันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ยิ่งกว่านี้ครับ

ก็ใจหายครับคนเป็นพ่อครับ

พ่อบอกว่าเห็นเหตุการณ์จากมือถือที่มันดูกล้องวงจรปิดได้

ส่วนชาวเน็ตมาคอมเมนต์นะบอกว่าอย่าไปต่อว่าพี่สาวเขาเลย

อยู่กันสองคนนะเนาะพี่เขาก็พยายามใช้ความสามารถอย่างเต็มที่

นะช่วยกันขนาดนี้ค่ะก็ต้องให้กำลังใจเด็กทั้งสองคนนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปเอามาเตือนกันอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เล็กน้อยเนี่ยแหละค่ะ

นั่นไงนั่นไงเป็นเรื่องแล้วล่ะ

นี่เป็นไงล่ะเนาะคุณครู เฮ้ยเนี่ยคือ เฮ้ย

เอาผมมาบังแล้วเปิดอัตตะเอ

อันนี้จังหวะนี้กำลังจะเปิดอ่ายังไง

ผู้หญิงคนนี้หันหน้าไปอีกทางไง
ค่ะ แต่พอเปิดมาเอากลายเป็นว่าหันมาทางนี้แฮะ
เออ ตกใจไง ใครจะไปคิดว่าแหวกผมแล้วจะเจอหน้า
แล้วทีนี้เหมือนไม่แน่ใจว่าฐานมันโครงเคลงหรือเปล่า
หรือว่าครูเนี่ยเอ็นไปอีกฝั่งหนึ่งมากเกินไปเลยทำ
ให้ล่วงนะฮะแต่ว่า ว่าก็ดีนะได้คอนเทนต์ดีเลยแหละ
ได้คลิปสนุกลงโซเชียลเลย
คือถ้าเก้าอี้ไม่คว่ำเนี่ยอาจจะไม่ดังขนาดนี้
ถูกใช่ไหมอยากรักก็ต้องเสี่ยงอยากดังก็ต้องเจ็บหน่อย
ลองเงยกันแบบนี้ระวังแข้งขาจะหักด้วยละกัน
ขอบคุณคลิปนะคะ ครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อย
เขาบอกว่าในเมื่อน้ำมันมันแพงเราก็ต้องเปลี่ยนวิถีอื่น
เอาแบบไหนจะเดินมันก็เมื่อยขาถูกไหมทั้งสองท่าน
ใช่ครับ งั้นขี่ม้าขี่ม้าไปเรียนมันเลย
นี่เพลงแบบคาวบอยต้องมาแล้ว
มาเลยอะ
ใช่ไหม โอ้โหยังกับหนังคาวบอยอะ ใช่
แต่พ่อหนุ่มคนนี้มาในยูนิฟอร์มนักศึกษานะ

นี่ครับนายคนนี้ชื่อนายประเสริฐภูอินวงเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สอง
ของวิทยาลัยนาตสินกาลสิน
บ้านพี่อยู่กาลสิน บ้านน้องอยู่สมุทรสาคร
คือผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับน้องเขา
น้องเขาก็ขี่ม้าตัวนี้โชว์เลยว่า
นี่ผมควบม้าอย่างนี้ไปเรียนเป็นประจำ

เอาจริงแล้วถามว่าม้าตัวนี้น้องครับได้มายังไง

น้องเขาก็เล่าให้ฟังว่าสำหรับเจ้าม้าตัวนี้
ได้มาจากพระอาจารย์ที่อยู่ในวรรณคดีไทย

ได้มาเป็นเหมือนม้าสุดสาคร

เรื่องของเรื่องแต่ได้มาจากพระอาจารย์จริง

พระอาจารย์ท่านให้น้องคนนี้ช่วยรับเลี้ยงต่อที

น้องเขาก็เลี้ยงฮะ เออ น้องเขาบอกเขาเลี้ยงอยู่แถวหอพักนักศึกษา ค่ะ เอาเลี้ยงที่ไหนอะ
มีความรักความผูกพันและความชำนาญด้วย นะคะเอาล่ะคุณผู้ชมได้เวลาแล้วล่ะที่เราจะไปรับประทานอร่อยๆกันนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมไปกินก๋วยเตี๋ยวเส้นอุด้ง อ่าร้านนี้นะคะอยู่ที่บางขุนนนท์จะอร่อยขนาดไหนไปพร้อมกันเลยในช่วง ครับเฮ้ย สะบัดรอบกรุง วันนี้พามาทานร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแถวย่านบางขุนนนท์กันค่ะ ร้านนะคะก็จะมีสองชั้นค่ะ เป็นชั้นล่างแล้วก็ชั้นลอยนะ ดูดูไป
ก็เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปกติใช่ไหมคะ แล้วอะไรคือความแปลกที่ให้โมโมอยากมาลอง นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นอุด้งค่ะ ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยเจอในหน้าเพจก็เลยตามมากินนะคะ เอาจริงๆก็คือเพิ่งเคยลองกินครั้งแรกก็นึกว่ามันจะไม่เข้ากัน แต่ความจริงมันอร่อยนะ แล้วเส้นอุด้งที่เนี่ยเขาเหนียวนุ่มหนึบมากๆ รสชาติน้ำซุปโอเคเลยค่ะ เผ็ดกำลังดี โอ้ ดีเลยค่ะงั้น ก็มาที่นี่ก่อนเลยค่ะที่ ครับ Okay.
ศรีอยุธยาบางขุนนนท์ร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
เขามีเมนูเส้นอูด้งด้วยนะคะ
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงใครได้ทานจะต้องพูดเลยว่า

น่ากินสุดไปเลย

มันมีความญี่ปุ่นนิดหนึ่งก็เส้นอูด้งไง
เธอพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวเมนูเส้นอูด้ง
ของร้านก๋วยเตี๋ยวศรีอยุธยาอยู่บางขุนนล
ตั้งอยู่ที่แขวงบางขุนนลเขตบางกอกน้อยกรุงเทพ

โดดเด่นเรื่องเนื้อตุ๋นน้ำซุปที่เข้มข้น
แล้วก็ยังเป็นร้านแรกในฝั่งธนบุรีที่ทำเมนูก๋วยเตี๋ยวด้วยเส้นอูด้งด้วย

ก็เส้นเล็กนี่ไงเส้นหมี่เส้นบะหมี่ก็ว่ากันไป
แต่นี่เป็นเส้นอูด้งกลมใหญ่เด้งมีให้เลือกมากมาย
แล้วพอเส้นอูด้งมาผสมกับซุปก๋วยเตี๋ยวแบบไทย

มันลงตัวกลมมากเลยนะ
ดังนั้นแล้วใครเห็นภาพที่เราเอามายั่วอย่างนี้อดรนทนไม่ไหว
ไปค่ะไปชิมได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือศรีอยุธยาบางขุนนลนะคะ
ว่าเส้นอูด้งมันสัมผัสมันดีอยู่อย่างหนึ่งนะ
มันจะนุ่มหนึบ หนึบ

โอ้ยเข้า จมูกเข้าตา เออเข้าตา ระวัง
ถ้าเบื่ออูด้งอยากกินจูด้งเนี่ยก็ทักทาย
กินข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าพาไปดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าครับ
การรีวิวรีวิวแบบปังปังแค่ไหน

รีวิวขนมปังโรงพยาบาลนะคะ

นะคะ เดี๋ยวนะลองฟัง
ลองฟังนะ อ่าฟังฟัง เฮ้ย แม่

แม่มีคนมาเคาะประตูแม่

เอาลองฟังอีกทีนะ เนี่ย ฮะ

เดี๋ยวนะขนมปังที่เคาะไม่เท่าไหร่ครับ
แต่ไอ้เศษขนมปังที่อยู่บนหัวน้องเนี่ย

แต่ว่าน้องก็ไม่มีท่าทีที่จะโกรธอะไรนะฮะ
เป็นภาพน่ารักกันแหละฮะเอามารีวิว

แต่ว่าน้องเขาป่วยคุณแม่อาจจะอยากให้น้องมีรอยยิ้มก็ได้

ไปดูสกิดยิ้มที่สองต่อเนื่องเลยคุณผู้ชมครับ
ไปดูเจ้าแมวตัวนี้แม่อยากจะกินไก่อยู่แค่นี้
แต่ไม่รู้เอื้อมถึงหรือเปล่าต้องดูครับ

กำลังจะกินไก่อยู่ดีครับ
แต่มนุษย์ก็ดันมาเจอก่อนเนี่ยฮะ

โอ้โหอาการเป็นไงเวอเลย
นี่ฮะน้องแมวเขากำลังจะเอื้อมไปกินไก่
แต่ดูเหมือนว่ามันจะไกลไปนะฮะ
ก็เลยไม่ได้กินไก่เลยงานนี้
ที่มันไกลเกินไปเพราะอะไรคะ

ใช่ครับสูงด้วยแล้วก็เหมือนกับองศาเนี่ย
มันไม่ถึงแต่ปกติแมวมันจะยืดมือได้เนอะ

แมวมันมันยังไงอะ
คือมันก็คงจะพยายามใช้เล็บในการเกี่ยวออกมา

แต่ตัวนี้มันคงจะแบบไม่อยากกินแล้ว

เวลาที่คุณไปทานกับข้าวที่ข้างนอก
ใช่ไหมก็ต้องสั่งใส่ถุงมา
แล้วเขาก็ถามว่าเออไปให้ใครเอาไปให้แมว

เรื่องต่อไปจะพาไปดูเรื่องราวของมนุษย์รู
ที่ตอนนี้นะว่ากันว่า
จะปิดตำนานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
แว๊บแบบนี้อยากจะดูต่อว่ามันเป็นอย่างไร
ช่วงหน้ากลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ไปพบกับมนุษย์รูที่เขาว่าไม่เคยเจอคนมา ยี่สิบหก ปี
แต่สุดท้ายพบว่าเสียชีวิตแล้วค่ะ

ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบราซิลค่ะ
เพราะว่าไม่ได้เจอกับคนมากว่ายี่สิบหกปี
ล่าสุดเนี่ยพบว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ

ที่มีคนไปเจอเขาอยู่ที่นอกกระท่อมที่พัก
ไม่มีร่องรอยด้วยว่าถูกทำร้ายนะคะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงเพราะไปถามคนแถวนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาชื่ออะไร
เขาบอกอย่างนี้ฮะเขาคาดว่าชายคนนี้อายุประมาณสักหกสิบปีได้
อืมแต่อย่างงี้แล้วกันเขาบอกว่านะว่าคนแถวนั้นเนี่ย
จริงเขาก็พอจะเห็นบ้างแต่แค่ไม่รู้จักชื่อแล้วก็พอจะรู้จักชายคนนี้ว่า
เป็นมนุษย์รู เขาน่ะขุดหลุมลึกลงไปหลายหลุมแล้วก็อาศัยอยู่ในนั้นเพราะว่า
แล้วนอกจากนี้ก็ยังเป็นหลุมดักสัตว์ต่างด้วย
แล้วเขาก็แอบซ่อนอยู่ในรูแบบนั้นอะ เออก็เลยเรียกว่ามนุษย์รู
ตำรวจเปิดเผยว่าไม่พบร่องรอยการบุกรุกหรือว่ารื้อค้นในบริเวณกระท่อมที่เป็นที่อยู่อาศัยของเขาอีกจุดหนึ่งนะฮะ
เบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าเขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุตามธรรมชาติหรือเปล่า
อย่างไรก็ตามตำรวจจะทำการพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งก็ต้องมีเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์นะฮะ
มาตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไป
ที่จะบอกว่าเขาโดดเดี่ยวเพราะว่าก่อนหน้านี้มีชนเผ่าของกลุ่มเขาเนี่ย
หกคนถูกฆ่าตายไปก่อนหน้านี้เมื่อปีสี่สามอะค่ะ
ทำให้เขาเหลืออยู่ตัวคนเดียวถามว่าทำไมถูกฆ่า
เขาบอกว่าเป็นเพราะบรรดาเกษตรกรเจ้าของไร่พยายามที่จะขยายที่ดินทำกิน
ก็เลยอาจจะต้องมีการทำร้ายร่างกายกัน ตามข่าวเป็นแบบนั้นนะ ตามข่าวเขาว่าอย่างนั้นนะ
ก็ถือว่าปิดตำนานมนุษย์รูที่แอมมาซอนบราซิลแล้วนะคะ
โอ้โหฟังแล้วหดหูเนอะ นั่นน่ะสิทุกชีวิตเวียนว่ายตายเกิดกันไปค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปดูพ่อลูกคู่นี้ครับ
เล่นกันโอ้โหเนี่ยถึงกับผอืดผอมเลยครับ
จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรากลับมาดูในช่วง ต่อไป
บางทีนะเรื่องกลิ่นปากมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ
ดูซิว่าไอ้กลิ่นปากที่ไม่ใช่เรื่องเล่นมันไม่เล่นกันขนาดไหนครับ

เออเฮ้ย
เห็นล่าสุดตอนนี้คุณลูกเหมือนมีอาการแบบทางประสาทไปแล้วนะ

จำหน้าพ่อแม่ตัวเองไม่ได้แล้วนะ
สมองไปขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อุ้ยคิดยังไงก็บอกอย่างนั้นแหละแสดงออกมาแบบนั้นเลย

พ่อครับพ่อไปกินอะไรมาครับ
ไปกินอะไรมากินมานานเท่าไหร่แล้ว
ถูกต้องไหมเห็นไหมล่ะเด็กเขาไม่มีกลิ่นปากนะ

ไปดูคอมเมนต์กันหน่อยหลายคนมาแซวนี่นี่นี่อ่านดิอ่านดิเอาไงต่อดีพ่อ
กับว่างับเลยอะ งับไปที่ปากเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่จุ๊บ อ๋องับเลย
ไงคือมันเขมือบ

มันอย่างนี้เข้าใจไหม

เพราะว่าบางอย่างมันพาเราไปให้เราต้องเขมือบไง
เวลากินข้าวมันก็ต้องเขมือบเพราะมันอร่อยใช่ไหม

ยิ่งอร่อยยิ่งเขมือบคำใหญ่

ขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาพูดคุยกันค่ะ
ใช่ครับลากันไปด้วยภาพน้องแมวเล่นกับโบแดงแสลงใจครับ

บ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และอย่า
สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ